ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้ให้นะฮะ
คือเห็นคลิปแล้วก็เป็นห่วงนะเยาวชนกันทั้งนั้นนะฮะ
สามลุมหนึ่งแล้วคนที่ถูกรุมเนี่ยเป็นเด็กชายอายุสิบสามอะ ใช่
เหตุการณ์มันเกิดจากอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอฟังนะครับ
แต่ผู้ปกครองของน้องที่ถูกรุมเนี่ยเขาบอกเขาไม่ยอมความนะครับ

พี่ ไม่เอาขอโทษ เอา พี่ผมไม่เอา เอาพี่หนูไม่เอาแล้วขอโทษ ผมขอโทษ ขอโทษ เอาไง
พี่ ผมขอโทษ ขอโทษครับ ผมขอโทษครับแล้วมึง ทำไมกูเคยบอกมึงแล้ว
ผมขอโทษพี่พี่อย่าต่อยหน้าหนูดิ ผมขอโทษแล้ว

นี่มากันสามคนนะฮะ ใช่ฮะ ใช่ค่ะขอโทษแล้วด้วยนะ หยุดนะคะ
นี่ฮะช่วงแรกนี่ลุมเลยนะฮะต่อให้ช่วงหลังจะตัวต่อตัวเนี่ย
แต่คุณก็โตกว่าเขาตัวใหญ่กว่าเขาเยอะ โอ้โห นี่ลูกผู้ชาย
เขาไม่ทำกันอย่างนี้นะฮะ นี่ถ้า เด็กเสื้อเขียวนี่เป็นลูกเป็นหลานผม ค่ะ
ผมทนไม่ไหวจริงจริงนะฮะนี่ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้

เอาเป็นว่าฝั่งรุ่นพี่สามคนเนี่ยตัวแสดงหลักเนี่ยมิ้นเป็นรุ่นพี่เสื้อแดงนะ
ที่ทั้งเตะทั้งต่อยอะนะครับคนที่สองนี่รุ่นพี่กางเกงลายที่เปิดเกม
เข้าชายโครงรุ่นน้องเสื้อเขียวก่อนอีกคนนึงทำหน้าที่ถ่ายคลิป
เลยไม่ปรากฏอยู่ในคลิปนะแต่ว่ามีสามคนสามคนนี้อายุสิบห้านะฮะ
คนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยเสื้อสีเขียวอายุสิบสาม
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับนี่พื้นที่วัดด้วยนะฮะ
ค่ะวัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ก็เป็นระแวกบ้านของเด็กพวกเนี้ย น้องอายุสิบสามเนี่ย
เด็กชายคนนี้ระบมทั้งตัวนะครับท่านผู้ชมครับก็ดูสิฮะ
ในคลิปเนี่ยปากปากเข้าไปอะ ทั้งเตะทั้งต่อยอะ
ชายโครงนี่โอ้โหถูกเตะจนแบบคือขมับนี่ยังปวดหัว
ปวดขมับทั้งสองข้างนะครับตาซ้ายใบหน้านี่ฟกช้ำไปหมด
เข้าชายโครงเขาเกิดซี่โครงเขาหักปอดเปิดถูกทิ้มทะลุขึ้นมา
ทำยังไงเนี่ยปมเหตุเนี่ยเด็กผู้ชายวัยสิบสามบอกว่า
เพราะเรื่องผู้หญิง รุ่นพี่กลุ่มนั้นน่ะสามคนนั้นน่ะ
หาว่าน้องเนี่ยไปแย่งแฟนเขา แล้วก็เลยมาเจอกันที่วัด
สองฝ่ายเนี่ยก่อนจะมาเจอกันที่วัดเนี่ยทักแชทกันในเฟซบุ๊กก่อนนะ
ซึ่งฝ่ายของเด็กชายวัยสิบสามเนี่ยไม่คิดว่าที่ถูกนัดให้มาที่วัดเนี่ย
จะถูกลวงให้มารุมทำร้าย ก่อนเกิดเหตุรุ่นพี่เนี่ย
ทักมาถามว่าอยู่ที่วัดหรือเปล่าขออนุญาตเว้นชื่อวัดไว้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยเด็กสิบสามบอกไม่อยู่ไปทำธุระต่างอำเภอไปกับพ่อ
พี่เลยบอกถ้ากลับมาแล้วมานะทักมาด้วยนะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยทักมาด้วย
วันเกิดเหตุเด็กชายวัยสิบสามก็มานั่งเล่นอยู่แถววัด
ทักไปบอกว่าพี่ผมอยู่ที่วัดแล้วนะ แล้วทั้งสามคนก็มาที่วัด
เริ่มแรกเนี่ยใช้ให้รุ่นน้องวัยสิบสามไปซื้อเบียร์ก่อน
แต่ร้านเขาไม่ขายให้ก็ถูกต้องแล้วนะฮะ
เด็กก็กลับมาบอกพี่เขาไม่ขายผมอายุสิบสามผมเด็ก
รุ่นพี่บอกอ้าวงั้นไม่เป็นไรไปซื้อบุหรี่ อืม
เด็กบอกไม่ไปไม่ยอมไปแล้วทีนี้นะฮะยังไงเขาก็ไม่ขายให้
ก็เลยถูกเตะถูกรุมทำร้ายเลยครับ
เขาหาว่าผมไปแย่งแฟนเขาแล้วผมไปถามตัวผู้หญิงว่า
เคยคบกับผู้ชายคนนี้ไหมมันบอกไม่เคยคบแค่เคยคุย
ผมก็ไม่รู้เขาจะกระทืบผมผมก็ทักไปหาเขาผมอยู่กับ
แค่นั้นแล้วทีนี้เขาก็เอาพวกเขามาสามคนเลย
ผมขอโทษบ่อยเขาต่อยไปผมก็ขอโทษขอโทษ
เขาก็ไม่ไอ้นั่นเขาต่อยไปเลย
แล้วก็เตะเขาก็ชากผมลงไปข้างล่างแล้วก็เตะเตะ
แล้วเขาก็เลิกให้พ่อดูคลิปแล้วพ่อเขายอมอีกที
เขาบอกว่ามึงไม่ได้ทำลูกกูจริงใช่ไหมเขาบอกไม่ได้ทำ
ทีนี้พ่อก็บอกให้ผมเปิดคลิปให้ดูเขาบอกผมขอโทษ
แล้วบอกมึงไม่ได้ทำนี่นะแล้วบอกว่าเขาบอกว่าน้องมันกล
ผมก็ถามว่าผมกวนตอนไหน

คุณผู้ชมคะพ่อของน้องที่ถูกทำร้ายบอกว่าได้คุยกับลูกชาย
แล้วก็เห็นสภาพลูกชายแล้วโอ้โห ตัดสินใจไปบ้านของรุ่นพี่ที่ก่อเหตุ
ก็คือคนที่ใส่เสื้อสีดำบ้านใกล้กันเป็นญาติห่างกันด้วยซ้ำค่ะ
พ่อบอกแต่เด็กก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทำแต่ไปช่วยห้าม
พ่อบอกว่าพ่อก็มาย้อนดูคลิปอ้าว เด็กเสื้อดำก็ร่วมด้วยนี่
พ่อเลยกลับไปถามอีกรอบนึงว่าเอายังไงตอบมาตรงดีกว่า
บอกว่าไม่ได้ร่วมก่อเหตุได้ยังไงเห็นคลิปแล้วว่าร่วมด้วยเนี่ย
สุดท้ายเด็กก็เลยยอมรับ พ่อแม่เด็กก็พาลูกมาขอโทษที่บ้าน
แต่พ่อบอกว่าขอโทษก็ส่วนหนึ่งอะนะแต่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าลูกพ่อโดนทำร้ายฝ่ายเดียวแล้วลูกพ่อก็ไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนด้วย
เขาก็พาลูกมาขอโทษผม ผมก็บอกว่าไอ้คำขอโทษน่ะ ผมรับได้
แต่ความรู้สึกคนเป็นพ่อเป็นแม่น่ะมันรับไม่ได้เอางี้ไหม
งั้นเดี๋ยวผมกระทืบลูกคุณต่อหน้าคุณเนี่ยเอาแบบเห็นเห็นกันเลยอะแล้วผมยกมือขอโทษอะ
แล้วเกิดมันไม่พอใจนึกจะ ไปเตะไปต่อยเขาอะขนาด
ลงไปนอนกองอย่างนั้นยังล่อกันไม่หยุดอย่างเงี้ยผมเห็นแล้วมันก็โอ้โหมันมันเกินไปอะ
เออถ้าลูกผมไปสู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่อย่างนั้น
แต่นี่เราไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยทั้งสิ้นอะโอ้โหยังขนาดนั้นเลย
ของเด็กที่ถูกทำร้ายก็เหมือนกันนะคะบอกว่าแม่มองแล้วว่ามันเกินไป
ครับเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเป็นญาติห่างห่างกันรู้จักกันแท้
ทำไมไม่คุยกันดีดีคือผู้ปกครองของรุ่นพี่ทั้งสามคนมาขอโทษแล้ว
แต่พ่อกับแม่ของเด็กที่โดนทำร้ายบอกว่าก็ยืนยันจะเอาเรื่องทางคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
วันนี้แม่กับพ่อก็พาลูกที่โดนทำร้ายไปที่โรงพักนะคะไปคุยกับตำรวจสพเมืองอ่างทองเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็จะต้องมีการคุยร่วมกับทางสหวิชาชีพด้วยตามหลักของกฎหมายนะคะ
เพราะว่ายังเป็นเด็กกันวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง
มาคุยกับเด็กผู้เสียหายมาให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือ
ส่วนคุณย่าของรุ่นพี่ที่ร่วมก่อเหตุนะคะ เป็นรุ่นพี่คนที่ใส่เสื้อสีแดงครับ
คนที่ไปต่อยไปเตะน้องอะนะ ย่าบอกว่าอ๋อ ตัดหางปล่อยวัดหลานคนนี้ไปแล้ว
ไล่ให้ไปอยู่กับแม่แท้แล้ว ย่ารับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
นี่นะคะย่าบอกว่าเข้าใจหัวอกพ่อแม่เด็กที่ถูกทำร้ายนะ
ให้ตำรวจจัดการกับหลานคนนี้ก็แล้วกันย่าเอ่ยปากเลยว่าจับติดคุกไปเลยก็ดี
ย่าบอกย่าไม่ไหวแล้วเอาให้ติดคุกไปเลยผู้ปกครองของเด็กอีกสองคนค่ะ
วันนี้ไม่ยอมให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะบอกว่าขอคุยกับตำรวจอย่างเดียวอืม
ล่าสุดตำรวจเรียกตัวไปทั้งสามคนค่ะรุ่นพี่ทั้งสามคนนี้
ที่สพเมืองอ่างทองตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจร่างกายของน้องที่บาดเจ็บนะคะ
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับรุ่นพี่กันต่อนะคะ ส่วนสถานที่ที่เกิดเรื่อง ครับ
ตามคลิปค่ะ เป็นวัดนะคะ ท่านเจ้าอาวาสวัดก็เลยออกมาบอกบอกว่า
ทางวัดจะดูแลให้เข้มงวดมากกว่านี้นะ อืม
ป้องกันนะไม่ให้เกิดเหตุซ้ำแบบนี้อีกนะคะครับนะคะ
คือเด็กคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ย
ไม่ได้ไปต่อยไปเตะเขาแล้วจะเบานะฮะ ก็มีส่วนด้วยอะ
รบคอมนี่หนักหนักเลยนะฮะ